เดี๋ยวเราจะไปดูล่าสุดนะครับที่สอนอหัวหมากนะครับ
หลังจากที่นายพนุพงศ์จาดนอก
หรือว่าไม้ระยองแกนนำผู้ชุมนุมของคณะรัศดรหกสามเนี่ย

หลังจากที่เข้าไปชุมนุมที่แถวย่านรามคำแหงนะฮะ
ตกลงแล้วล่าสุดเป็นอย่างไร

จะรายงานสดเข้ามานะครับคุณนฤทธิ์ครับ
นำตัวของนาย สอนอหัว ถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ทางประชาชนนะครับ
มีการรวมตัวกันบริเวณด้านหน้า

กำลังมุบไปต่อนะครับเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่านะฮะ

นะครับ ทยอย
วิ่งกลับไปด้านหลังของสอนอนะครับเพื่อที่จะตาม พูด บอกกับ ตำรวจนะครับให้
ซึ่งตอนนี้นะครับ วิ่งไปเป็นจำนวนมากเลยครับ
นี่นะฮะ นะครับที่ทีมข่าวพยายามติดตามไปดูนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ด้านหน้า
ตำรวจนะครับ อยู่นะฮะ
ตอนนี้เป็นสัญญาณสดจากคุณนฤทธบุญ

ใช่ค่ะต้องขออภัยคุณผู้ชมอาจจะติดขัดสักเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่านี่ค่ะก็คือเป็นบรรยากาศสดเลยนะคะสอนอหัวหมากตอนนี้นะคะ

อาจจะมีปัญหาเรื่องของการส่งสัญญาณนิดหน่อยนะคะ
และเป็นช่วงที่เรากำลังวิ่งตามไปดูด้วยนะ

เข้าใจว่ามีกลุ่ม แนวร่วมหรือว่าผู้ชุมนุมที่ เดินตามไม้ระยองไปหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ถ้าจะดูจากรถตู้คันนี้นี่ฮะ
ไม้ระยองนะครับนายพานุพงศ์จาดนอก
คือเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำไม้ระยองเนี่ยขึ้นรถไป
ใช่ค่ะแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้พยายามที่จะเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวค่ะ
เขาก็เลยเปิดรถแล้วก็ออกมาพูดมาคุย
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
นี่เป็นที่สอนอหัวหมากนะครับ
เขานะครับได้ พูดคุยกับเจ้า

ตอนนี้ไม้ระยองเนี่ย
กำลังพูดกับผู้ชุมนุมที่ตามเข้ามาอยู่
ใช่ค่ะก็ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นี้คล้ายกับ
เหมือนกับขอให้ เตือนผู้ชุมนุมด้วยกันที่มาให้กำลังใจอะค่ะ
อย่ามาแบบทำให้รถได้รับความเสียหาย

พยายามทำความเข้าใจกับมวลชนที่มาให้กำลังใจนะคะ
อาจจะติดขัดเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ

คือพอเจ้าหน้าที่คุมตัวไม้ระยองมาที่สอนอหัวหมาก
ตามหมายสารที่ไปแจ้งก่อนหน้านี้เนี่ย

กลุ่มนี้ตามมานะครับทุกผู้ชมครับ
ไม้ระยองก็เลยลงจากรถมาใช่ค่ะไม้ระยองก็บอกกับทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขอคุยเอง ครับ
จะคุยกับมวลชนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาเรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวไม้ระยองนะคะ
ไมค์ก็เลยมีการพูดผ่านโทรโคง นี่ดูเหมือนว่าจะนำขึ้นรถแล้วนะฮะ
ใช่คุมตัวไปต่อชดภาคหนึ่งนะคะ
ตามรายงานของผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
คือผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำที่ถูกควบคุมตัวในช่วงเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมานี่เนี่ย
ส่วนใหญ่จะถูกส่งไปที่ กองบัญชาการของตชดภาคหนึ่งที่ปทุมธานี
นะฮะแต่ว่าถ้าตามประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ในท้องที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะกำหนดสถานที่ควบคุมตัว ผู้ต้องหาเอาไว้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะ
อย่างวันนี้ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็คือให้ส่งไปควบคุมตัวที่กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง
ค่ายพนัฐบดีศรีอุทัยตะบนเกาะจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ค่ะ อ่าก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะฮะ นี่ขึ้นรถไปแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเจ้าหน้าที่ปิดประตูรถค่ะ
ถึงสถานที่ที่จะควบคุมตัวไม้ระยองต่อไป มวลชนที่ไปให้กำลังใจก็เปิดทางนะคะ
แต่แสดงออกทางสัญลักษณ์ด้วยลักษณะของการชูสามนิ้วอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
แล้วก็เปิดทางให้รถออกไปได้นะคะ ที่ผมดูจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นข้อมูลณขณะนี้นะฮะ สนหัวหมากนำหมายสารแขวงปทุมวัน
ที่ออกหมายจับเอาไว้หลายคนด้วยนะครับ
นอกจากนายพนุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองแล้วนะครับ
ยังมีนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ด้วย นายอัธพลบัวพัฒน์นะครับ
นายนวัฒน์เลี้ยงวัฒนานายชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับ
เป็นความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามมีให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุม
หรือกระทำการอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบ
หมายจับนี้นะครับ ทางตำรวจเนี่ยได้ขอมัดสารแขวงปทุมวันเอาไว้นะครับ
ที่มีการร่วมกันชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินที่ร้ายแรงเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแยกประทุมวัน
ก็คือเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็เลยตามมาควบคุมตัว เมื่อวานค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าจะส่งไปที่ไหนอย่างไรนะฮะ นะคะ